ส่วนความคืบหน้าคดีฆ่ายกครัวทางฝั่งของภรรยาห้าศพ
ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามี
หลังจากก่อเหตุขับรถกระบะสีขาวหลบหนีไป
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษนุโลก
จากนั้นขอยืมรถจักรยานยนต์แม่บ้านของโรงแรม
ขี่หนีหายไปล่าสุดตำรวจเจอรถจักรยานยนต์แล้ว

ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าสรุปแล้วไปยังไงมายังไงถึงมาจอดตรงนี้นะคะ
อกจากนี้มีกล้องวงจรปิดจุดแรกที่เขาก่อเหตุ
เป็นจุดสำคัญคือการฆ่าพ่อตาและพันรยาของตัวเอง
นี่เป็นหน้าบ้านของพ่อตานะคะคือเขายืนมากเลยนะคะเนี่ยมือขวาถือปืนคุณผู้ชม
เห็นแล้วนี่ยิงแล้วค่ะพ่อตาโดนคนแรกก่อนนะคะ
ทางฝั่งของภรรยาเข้าไปโดนยิงนัดที่สองร่วงลง
จากนั้นมีผู้หญิงซึ่งเป็นญาติคนหนึ่งกะจะเข้ามาช่วยแต่เขาก็ไล่ยิงอีก
แล้วผู้หญิงคนนี้วิ่งหลบหนีไปเขาวิ่งตามไปเหมือนกันนะคะ
ไล่ยิงแต่ว่าสรุปผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นญาติเนี่ย
ปลอดภัยดีนะคะแต่เดี๋ยวสักครู่เขาจะเดินกลับมาจุดเดิมเลย
จุดที่เป็นโรงจอดรถแล้วก็กลับมาดูศพ
เดินกลับมาดูศพนะเดี๋ยวสักครู่นะคะจะเดินกลับเข้าไปดูศพ
พอดูศพเสร็จแล้วไม่ได้ดูศพเฉยสิ
ยิงซ้ำเข้าไปอีกหลายนัด
เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองคนเสียชีวิตจะเป็นจังหวะนี้
เดินเข้าไปวนดูก่อนนะคะหลังจากนั้นควักปืนออกมา
ยิงกระหน่ำเข้าไปอีกนะคะจากนั้นขับรถคันที่จอดอยู่นั่นแหละ
หลบหนีไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ในโรงรถบ้านหลังแรกที่เขาก่อเหตุคือบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์
จากนั้นขับรถออกไปไปบ้านแม่ยายห่างกันประมาณสามกิโลเมตรค่ะ
ไปยิงแม่ยายไปยิงฝาแฝดของแม่ยายและพี่สาวของแม่ยาย
รวมเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปทั้งหมดห้าศพค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการติดตามตัวคนก่อเหตุ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพิศนุโลกค่ะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ลลิง สี่ห้าหกหนึ่ง พิษณุโลกนะคะก็คือคันที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
ถูกจอดทิ้งไว้ภายในโรงแรมเมย่าอำเภอเมืองพิศนุโลก
ซึ่งจอดไว้หน้าห้องพักหมายเลขเก้าตำรวจไปตรวจสอบ
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามแม่บ้านของโรงแรมก็คือนายลูกจันทร์นางลูกจันทร์เมืองนาค
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยคนก่อเหตุได้ขับรถเก๋งเข้ามาเปิดห้องพัก
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปรับเพื่อนสาวที่ห้างแห่งหนึ่งบอกแม่บ้านแบบนี้นะคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบภายในรถเก๋งของคนร้ายเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นไปพบกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรจำนวน หก นัด
ตกอยู่ใต้เบาะ ใต้เบาะนั่งฝั่งคนขับแล้วก็ไปตรวจสอบพบกระเป๋าเดินทางจำนวนสองใบ
พร้อมกับสัมภาระอีกจำนวนมากด้วยนะคะอยู่ด้านหลังก็น่าจะเตรียมการหลบหนีนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยรวบรวมเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐานรวมถึงก็มีการตรวจสอบเรื่องของรอยนิ้วมือแฝงของคนร้าย
ในขณะที่ตามหารถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นของแม่บ้านซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเขายืมแล้วก็บอกว่าจะเอาไปรับเพื่อนสาวใช่ไหมคะ
ชุดสืบสวนได้รับแจ้งว่ามีคนพบรถจักรยานยนต์ที่ผู้ก่อเหตุยืมไปไปจอดไว้พร้อมกับทิ้งหมวกกันน็อกไว้
ทิ้งกุญแจรถไว้ที่หน้าบ้านพักคณะลิเกเพชรรุ่งลูกชินราช จุดจุดนี้นะคะอยู่ริมถนนพิษณุโลกนครสวรรค์ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิษณุโลกคันนี้ค่ะ
สอบสวนเจ้าของบ้านก็คือนางสมสวยบุญเปี่ยมอายุสี่สิบสองปีเนี่ย เขาบอกว่าก็เจอรถจักรยานยนต์คันนี้นะมาจอดไว้ที่หน้าบ้านตั้งแต่หนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้แล้วก็ไม่ได้เอะใจอาจจะเป็นรถเสียหรือเปล่าเจ้าของเขามาจอดทิ้งไว้รอมาเอาไปที่หลังหรือเปล่าจนกระทั่งช่วงสายของวันนี้เดินออกมาหน้าบ้านค่ะยังเห็นรถจอด

พื้นที่ปฐุมธานีค่ะผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุ
จากการยิงฝั่งครอบครัวของฝั่งพันรยาแล้ว
เสียชีวิตห้าศพแล้วนี่เขามีการตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งด้วย
เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
บอกว่าผู้ชายคนนี้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ปีกว่า
แต่ซื้อรถไปสิบคันแล้ว
มีความน่าสงสัยว่าไปเชื่อมโยงกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะมีการคือเป็นคนขี้โมโห
เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับยาเสพติด
ตำรวจต้องไปตรวจสอบเรื่องของเส้นทางทางการเงินด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานกันต่อค่ะ